ไปต่อที่ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่จังหวัดตรัง
ผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่หน้าบ้านกับครอบครัว
ถูกคนร้ายบุกเข้าไปยิงบาดเจ็บสาหัสเลย
แต่ครอบครัวเห็นหน้าค่าตาจำได้ว่ามีคนสองคนเข้าไปก่อเหตุ

สองคนนี้เข้ามอบตัวแสดงความบริสุทธิ์ใจบอกว่า

แต่ญาติมั่นใจก็เห็นว่าเข้ามายิงอยู่ที่หน้าบ้าน
ติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกันครับ นายเนติศักดิ์เพ็งทองแก้วหรือนายนิกอายุประมาณสามสิบปีและนายสิทธิชัยเพ็งทองแก้วหรือนายบอสอายุสิบเก้าปีคนลั่นไกยิงได้เดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสภ.หนองตรุดหลังถูกกล่าวหาว่าเป็นคนใช้อาวุธปืนยิง
ดีหรือปุ้ยอายุ สี่สิบเก้า ปีได้รับบาดเจ็บสาหัสที่หน้าบ้านพักในพื้นที่หมู่
ตำบลหนองตรุษอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
เมื่อกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยนายนิกกับนายบอสผู้ต้องหาเข้าให้ปากคำกับตำรวจ
และปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เป็นคนบุกเข้าไปใช้อาวุธปืนยิงในปุ้ย
ตามที่คนในครอบครัวซึ่งอยู่ในเหตุการณ์กล่าวหาและใส่ร้าย
เบื้องต้นในนิกยอมรับว่าเป็นญาติกับในปุ้ยผู้บาดเจ็บจริง
แต่ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันรุนแรงจนต้องมาลงมือก่อเหตุ
และขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
โดยทั้งคู่ให้การปฏิเสธอ้างว่าถูกกล่าวหา
ตั้งใจเดินทางเข้ามอบตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
คดีนี้เกิดขึ้นหลังในปุ้ยไปยืมเงินคนรู้จักจำนวน หนึ่งพัน บาท
ต่อมาในนิกโทรศัพท์มาบอกในปุ้ยว่าเจ้าหนี้มาทวงเงินกับเขา
แต่ในปุ้ยก็ยืนยันว่าให้ญาติโอนเงินคืนเจ้าหนี้ไปหมดแล้ว
ทำให้ในนิกไม่พอใจและมีปากเสียงกันรุนแรง
ก่อนจะนัดเจอกันที่บ้านหลังเกิดเหตุ
เมื่อมาถึงปรากฏว่าในนิกชวนในบอสและเพื่อนมาด้วย
ก่อนที่ในบอสปีเข้าชกในปุ้ยที่นั่งอยู่ตรงม้าหินอ่อนหน้าบ้าน
และใช้อาวุธปืนยิงในปุ้ยสามนัดจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ขณะเกิดเหตุมีแฟนสาวของในปุ้ยพี่ชายและเพื่อนนั่งอยู่ด้วย
แต่ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางบุญลาบชุมดีอายุเจ็ดสิบสามปี

เป็นเรื่องที่ดีที่นายนิกและนายบอสเข้ามอบตัวเพราะเป็นเครือญาติกัน
หลังเกิดเหตุญาติมองว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาของเด็ก
แต่ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ใหญ่ยังคงเหมือนเดิม
แม้ว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนจะปฏิเสธ
แต่ก็มีพยานบุคคลที่สามารถยืนยันได้
และไม่รู้สึกกังวลหากได้รับการประกันตัวออกมา

หากมีอะไรเกิดขึ้นก็ต้องให้ตำรวจดำเนินการ
นางบุญลาบบอกอีกว่าตอนนี้ทางครอบครัวรอเจ้าหน้าที่เรียกไปเจรจากับครอบครัวของผู้ต้องหา
หากไม่ลงตัวก็คงต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนอาการของในปุ้ยที่ถูกยิงเข้าที่แขนขวาหนึ่งนัด

อาการสาหัสตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่แพทย์ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
เมืองต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาในนิกกับในบอสสามข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันมีอาวุธปืนพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
และร่วมกันบุกรุกเคหาสถาน
ก่อนส่งตัวฝากค้างต่อสารจังหวัดตรัง
โดยตอนนี้ญาติได้เตรียมหลักทรัพย์ไปยื่นขอประกันตัวต่อสาร
จนสารอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวเพื่อต่อสู้คดี
เนื่องจากทั้งคู่เดินทางเข้ามอบตัวและไม่มีพฤติการหลบหนี อนุสรณ์ทองเหลือถ่ายภาพ รวีการแก้ววิจิตรข่าวไทยรัฐทีวี